เมื่อวานนี้ค่ะทางศาลอาญานะคะได้ยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์
ประธานนปชในข้อหาคดีก่อการร้ายนะคะ
ขณะเดียวกันสารดีกาก็มีคำพิพากษาแก้โทษจำคุกของนายสนทิลิ้มทองกุล
โดยให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีและรอการลงโทษในคดีหมิ่นประมาทนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ
เมื่อวานนี้สารดีกาก็ได้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่นายภูมิธรรมเวชยชัย
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และอดีตรองเลขาธิการพรรคไทยรักไทย
นายสนทิลิ้มทองกุลอดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
จำเลยที่ห้าพร้อมพวกในความผิดฐานหมิ่นประมาท
แต่สารอุทธรณ์พิพากษาโทษจำคุก หก เดือน นายสนธิโดยไม่รอการลงโดยไม่รอลงอาญานั้น
ศาลฎีกาเห็นว่ายังไม่เหมาะสมแก่พฤติการ จึงแก้โทษเป็นพิพากษาจำคุกนายสนธิหนึ่งปี
ซึ่งสาเหตุที่นายสนธิกระทำความผิดเนี่ยเกิดจากการที่โจทก์ไปให้สัมภาษณ์พาดพิงจำเลย
ว่าใช้เว็บไซต์ต่อต้านรัฐบาลขณะนั้น ซึ่งนายสนธิไม่เคยต้องโทษมาก่อน
ดังนั้นก็มีเหตุควรปรานีและสมควรให้โอกาสกลับตัวกลับใจ
โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญากำหนดสองปีแต่เพื่อให้จำเลยหลาบจำ
เห็นควรให้เพิ่มโทษปรับด้วยเป็นเงิน สองแสน บาท
ส่วนบริษัทไทยเดย์จำเลยที่หนึ่งศาลอุทธรณ์พิพากษาโทษปรับ สองแสน บาท
ถือว่าเหมาะสมกับพฤติการแล้ว นอกเหนือจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาแก้แล้ว
ส่วนอื่นก็ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกก็ได้ยกคำร้อง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช ซึ่งเป็นจำเลยที่สอง
ในคดีที่พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้อง
ฐานร่วมกับแกนนำนปช ยี่สิบสี่ คนในคดีก่อการร้าย
โดยทนายความของนายจตุพรได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรเป็นครั้งที่สี่แล้ว
หลังศาลอาญามีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คำร้องดังกล่าวเนี่ยนะคะอ้างเหตุผลประกอบบอกว่านายจตุพรถูกคุมขังมานานกว่าหนึ่งเดือนเศษแล้ว
ได้รับความทุกข์ทรมานคิดถึงลูกและภรรยาเป็นอย่างมาก
ที่ผ่านมาจำเลยรู้สึกเข็ดหลาบและสำนึกผิดที่ได้กระทำผิดเงื่อนไขของศาล
หากจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปจะขอสาบานด้วยความสัตย์จริงว่า
จะไม่กระทำการใดๆที่จะผิดเงื่อนไขของศาลอีกและจะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโดยเคร่งครัด
จึงขอความกรุณาจากศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าศาลก็ปฏิเสธนะคะ